ไปทานหมูปิ้งเขาบอกว่าหมูปิ้งร้านนี้ขายดีมาก
ถึงขั้นว่าต้องจองคิว
แล้วคุณได้ยินสูตรแบบนี้เคยได้ยินบ้างไหม

เป็นหมูปิ้งสูตรรากผักชี

รากผักชีเป็นยังไงทำไมถึงเป็นสูตรเด็ด

กิน

บางทีลูกอยากกินหลานอยากกินจะซื้อไปให้เขาเขาก็รอ
สวัสดีค่ะ เจ๊วันนะคะ
เจ้าของร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งเจ๊วันค่ะ

บาท ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาท แปด บาท แล้วก็มา สิบ บาทเนี่ยลูก

มันจะมีปนมันมันจะทำให้ไม่แห้ง

กระเทียมรากผักชีพริกไทยอะไรพวกนี้ลูก
ได้สูตรมาแฟนก็ไปเอามากับเพื่อน
แล้วก็มาปรับปรุงขึ้นมาอีกหน่อยลูก
ต้องอยู่ที่ไฟด้วยว่าไฟแรงไปเดี๋ยวมันก็ไหม้
แล้วก็ต้องให้ไฟมันพอดีมันข้างในมันจะได้สุกได้
คือส่วนมากเขาก็กลับไปทานที่บ้านนะ
โลเขาก็จะมีน้ำอะไรที่ออกมาอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็บอกว่าเออลูกชอบมากเลยน้ำน้ำอะไรอย่างนี้
เอาไปปล่อยไว้ให้น้ำมันมีก่อนแล้วเอาข้าวเหนียวจิ้ม

ไม่เกินห้าร้อยลูกคือขายประมาณนี้

รอนานนะลูกต้องให้เขาจองข้ามวันมา
แล้วจะได้แบบว่าถึงเวลานัดก็มาหิ้วไปเลย

มันรอนานแล้วมันไม่มีที่ให้อยู่

จองได้ตั้งแต่แปดโมงค่ะ แล้วจะมารับกี่โมง
ก็บอกคนขายก็จะได้เตรียมไว้ให้
ถ้าปกติก็ ยี่สิบสามสิบไม้
แล้วแต่วันนี้ก็คิวนี้ร้อยสี่สิบไม้
เขาก็บอกเอออร่อยแต่รอนานหน่อย
บางคนก็บอกว่าเออถ้าถ้ามีเวลาก็เขาก็รอ
วันนี้มีเวลาก็จะรออะไรอย่างนี้
อยากกินเลยบางทีลูกอยากกินหลานอยากกิน

ขายอยู่ตรงถนนยมราชสุขุมค่ะ
เยื้องๆสนพระพาชัยหยุดวันจันทร์ค่ะ
เปิดร้าน สิบเอ็ดโมงนะคะ ปิดร้าน หกโมงค่ะ
จองได้ตั้งแต่แปดโมงค่ะแล้วจะมารับกี่โมง
ก็บอกคนขายก็จะได้เตรียมไว้ให้
ถ้าได้กินสักไม้แล้วก็จะกินยันไม้เลย

ติดอกติดใจมีโอกาสไปลองลิ้มชิมรสกันได้เลยนะจ๊ะ